ไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์บ้างนะครับ
ที่นั่นเขามีงานประเพณีที่สวยงามแล้วก็มีการแสดงด้วย
แล้วก็มีของดีอยู่ที่นั่น

คือมันมีภาพที่น่ารักของน้องหนูมาฝากคุณผู้ชมด้วย
เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับในงานเที่ยวงานนามัศกาลหลวงพ่อโตครับ

ผมให้ดูนะครับนี่คืองานนามัศกาลหลวงพ่อโตและของดีเมืองพิชัย

งานนี้โอ้โหองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์
เขาจัดแน่นจัดเต็มเพราะงานนี้เขาจัดกันทุกปีอยู่แล้ว
เขานะจัดขบวนที่ยิ่งใหญ่อลังการ

สร้างเสียงฮือฮาให้กับพี่น้องประชาชนในแถวนั้น
แล้วเราก็ไปพบกับการแสดงจากน้องหนู
จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตบ้านดาราอีกด้วย

มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ให้ได้ดูกัน

โอ้โห สัมภาษณ์สัมภาษณ์จะหนู เออ เออเออเต้นเต้นเต้น มาอาบน้ำ
ใช่ครับบ้านพี่อยู่ฝั่งกระโน้น

บน้ำกันเห็นกันทุกที

แต่ว่ามันมีหนูน้อยอยู่คนหนึ่ง

เป็นไฮไลท์ของงานอย่างแท้จริง
เต้นไปร้องไป

เอาแบบนี้เหรอคะลูก

ชื่นชมในสปีริตนะ
โยกซ้ายโยกขวาแต่ดูหน้าครับ
คิ้วแทบจะชนกันแล้วฮะ
ใจเย็นลูกค่ะหนูเป็นอะไรลูก

ก็ต้องรู้ว่าน้องเขาตัวเล็กขนาดนั้นคุณก็ต้องเป็นลุงหรือไม่ก็เป็นตา

พี่เหรอพี่ชนะแล้วน้องเป็นอะไรคะ
คือเหมือนกับประมาณว่าน้องเขาเขินแล้วก็แบบว่าน่าจะหิวด้วย
เพราะว่ามีผู้สื่อข่าวของเราเขาไปถามว่าหนูจ๋า มาเต้นรำร้องเพลงแบบนี้ทำไมต้องร้องไห้ด้วยอาจารย์ จ๋า
แต่หนูก็ต้องเต้นด้วย หนูก็ ต้องเดิน ขบวนด้วยต้องทำหน้าที่ก่อน
ทำหน้าที่ก่อนเดี๋ยว พ่อแม่ผู้ปกครองเดี๋ยวก็จะพาไปกินทีหลังนะครับ
เขาเข้าไปทำกิจกรรมอะไรพวกนี้ที่แบบว่าต้องไปแสดงบนเวที ส่วนใหญ่มักจะมีอาการแบบนี้เต้นไปพร้อมทั้งน้ำตา
ร้องไปบางทีก็หลายอารมณ์เหมือนกันนะเขินบ้างมองหาคุณพ่อคุณแม่ไม่เจอบ้าง
หิวบ้างเต้นไม่ทันเพื่อนบ้างคือมันหลายอาการแต่ว่าหนูยังไงหนูก็ต้องเต้น
ไปตามสถานการณ์อันนี้ชื่นชมสปีริตเด็กเลยนะ
คุณชิสาดูไว้เดี๋ยวลูกคุณโตมาก็ประมาณนี้แหละ
โอเคดิฉันมองเห็นอนาคต
สำหรับงานนามัศกาลหลวงพ่อโตและของดีเมืองพิชัยนะครับ
เขาจะจัดไปจนถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับ
ในงานก็มีการแสดงมหรสบต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นดนตรีลิเกภาพยนตร์
การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งทั้งหมดนี่นะฟรี
ชมฟรีนะครับไม่เสียกระตังแต่ประการใด
ใครสนใจก็ไปร่วมงานกันได้อยู่ที่จังหวัดอุตรดิษฐ์
จัดงานถึงวันที่เก้ากุมภาพันธ์
ย้ำกันอีกครั้งเก้ากุมภาพันธ์จัดยาวไปเลยนะครับ
มีเวลานะตั้งแต่วันนี้เลย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่
วันนะคุณผู้ชมได้ไปชมการแสดง
ได้ไปดูของดีของที่เป็นสินค้าพิเศษพิเศษนะที่ไม่มีที่ไหนด้วยของดีที่

โอ้โหหลงทุเรียนไหมหลงลับแล

ได้แต่ไปแทะต้นอย่างเดียวนะยังไม่ได้กินผล
ถ่ายรูปในสวนหรือไม่ก็มีของดีอีกมากมายหลายอย่าง